ท่านผู้ชมครับวันนี้มีหญิงสาวเจ้าของบังกะโลที่กระบี่เนี่ย
อุ้มสุนัขพันธ์บางแก้วของเธอที่มันตายแล้วนะฮะ
ไปแจ้งความกับตำรวจนะครับพร้อมกับหลักฐานจากภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าบังกะโลนะ
บอกว่าสุนัขของเธอพันบางแก้วสีขาวนะฮะ

คือไอ้สามตัวนี้มันมาไล่แมวสีดำตัวนี้เห็นไหม
ไล่กัดไก่กัดแมวนะครับบางแก้วของเจ้าของบังกะโลเนี่ยชื่อเจ้าแด็กสเตอร์อายุหกปี
มันเห็นมันก็มาช่วยแมวนะแมวกำลังถูกไล่กัดอยู่ในล็อตไวเลอร์สามตัวนี่เห็นไหม อืม
เดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวดูดังบางแก้วมานะฮะ คือ
พอพ้นจากภาพในมุมนี้ไปนะก็จะเห็นเจ้าแด็กสเตอร์เนี่ย มันเดินกลับมา
พอมันเดินกลับมาที่มันสีขาวขาวเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ดูฮะ อ๋อ

คือโชคเลือดมาเลยอะ ถูกล็อตไวเลอร์สามตัว รุมขย่ำ
แล้วเห็นมันเดินอย่างนี้ คือสุดท้ายมันไปตายอยู่นะฮะ

คือมันก็อุตส่าห์เดินกลับมาที่บ้านของมันนะ นี่ฮะ
คือเจ้าของสุนัขเนี่ยบอกว่าทีแรกเธอก็เอ๊ะเจ้าแด็กสเตอร์มันเป็นอะไรนะครับ
มันถูกใครทำร้ายอะไรยังไงมามาเจอมาเปิดกล้องวงจรปิดที่หน้าบังกะโลดู
เพิ่งเห็นว่าเป็นอย่างนี้นะครับก็เลยไปแจ้งความนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบเก้ากันยายนนะครับ

อายุสามสิบแปดเป็นเจ้าของสุนัขพันธ์บางแก้วที่ถูกกัดจนตายนะครับ
เธอบอกว่ามีเพื่อนบ้านชาวต่างชาติ
คนหนึ่งอยู่ห่างจากบังกะโลไปสักสามร้อยเมตร

เลี้ยงไว้ในบ้านห่างจากบังกะโลของเธอนี่แหละ

ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยจัดการให้หน่อย

เพราะว่าสุนัขของเธอเนี่ยโอ้โหนี่สายพันธุ์ที่แบบเคยชนะประกวดมาหลายครั้งนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะไปกัดใครอะไรใครโดยเฉพาะเด็กแถวนี้เข้าเนี่ยเดี๋ยวจะเรื่องใหญ่กว่านี้
ได้มาไล่แมวที่ตรงโซฟาเคาน์เตอร์ของเรา แล้วก็หมาถูกขังอยู่ในห้อง
อาจจะได้ยินเสียงเขาก็เลยขวนประตูขวนหน้าต่างออกมาเพื่อจะมาช่วยหมาช่วยช่วยแมวของเขาอะค่ะ
แล้วจนถึงภาพสุดท้ายที่เห็นเขาเดินกลับเข้ามาบ่ายสามสี่สิบห้าหรือว่าห้าสิบสี่ประมาณนั้น
เดินเข้าบ้านแล้วก็มานอนตายที่หน้าห้องอะค่ะ
อีกอย่างถ้าสมมุติเรามีลูกค้าอยู่ลูกเขานั่งรออยู่อะไรแบบนี้เช็คอินก็มันไม่ได้อะค่ะอันตรายแล้วก็ตั้งแต่สร้างมาจนอยู่มาไม่ไม่เคยเห็นหมาตัวนี้เลยอะค่ะเพิ่งเห็นจากในคลิปเลยตกใจ